คืนนี้นะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดช่วงสี่ทุ่มครึ่งครับ
คู่เอกเซบาสเตียนคัสเซตาคัสเดสตามนะครับ
แชมป์โลกวันแชมป์ชิปรุ่นเวเทอร์เวทชาวสวีเดน
ป้องกันแชมป์เจอกับคีอัมเรียนอัมบาชอฟผู้ท้าชิงจากคีร์กิสถาน
คาเดสตามมีทักษะต่อสู้มวยกรงนะครับรวมทั้งทักษะมวยไทยที่เริ่มเรียนตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี
เปิดตัวใน ONE Championship เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับพร้อมกับเพิ่มสถิติชนะ มีสถิติชนะ สิบสอง นะครับแพ้
สี่ ส่วนอัมบาชอฟนะครับ สู้มวยกรงตั้งแต่ สิบแปด ปีนะครับย้อนไปในปี สองพันสิบแปด ทำสถิติชนะรวด สิบ ไฟต์นะครับ
จนได้โอกาสเข้าสู่มวยวันสถิติโดยรวมชนะ ยี่สิบเอ็ด และแพ้ สี่
ก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับศึก วัน Championship Dawn of Valor นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะ
วันนี้ค่ะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปก็อย่าลืมติดตามเชียร์กันด้วยค่ะ